โดยทีมเมืองทองนะคะคู่แข่งนัดต่อไปของการท่าเรือ
ก็มีข่าวร้ายค่ะเมื่อวัฒนาพลายนุ่มกองกลางตัวรับนะคะบาดเจ็บเอ็นเข่าซ้าย
จากเกมไทยลีกที่บุกไปชนะแบงคอกยูเนเต็ด สาม ประตูต่อสอง เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ซึ่งก็คาดการณ์กันว่าน่าจะพักนานถึงสองเดือนค่ะ
โดยวัฒนานะคะก็เป็นคนจ่ายให้กับเจนรบสัมภาวดียิงให้เมืองทอง
ตีไข่แตกไล่มาเป็น๑ประตูต่อ๒
ก่อนที่สุดท้ายค่ะเจนรบนะคะก็จะทำแพทริกพาทีมเมืองทองชนะไป สาม ประตูต่อ
แต่ว่าวัฒนาในเกมนั้นก็ถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงสิบนาทีสุดท้ายค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เมืองทองก็เพิ่งจะเสียอดิศักดิ์ไกรสอนกองหน้าทีมชาติไทยที่เจ็บที่เข่า
ก็พักยาวตลอดเล็กแรกค่ะ
ไปดูตารางคะแนนนะคะหลังจากจบนัดแรกของฤดูกาล
ค่ะการท่าเรือนำเป็นจ่าฝูงนะคะ
สามคะแนนแล้วก็มีผลต่างประตูได้เสียดีที่สุดค่ะ
ขณะที่สุโขทัยและก็บุรีรัมยูไนเต็ดที่ชนะ สอง ประตูต่อหนึ่งเท่ากันอยู่อันดับที่สี่ร่วมค่ะ